ติดตามข่าวกันต่อในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
ก่อนจะไปฟังการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคุณผู้ชมครับ
สำหรับคดีการผูกคอเสียชีวิตของอดีตเจ้าที่กรมที่ดินพังงา
ห้องควบคุมตัวของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
เรื่องของความขัดข้องของกล้องวงจรปิด

แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ากล้องนั้นใช้ได้หรือว่าไม่ได้

นะครับวันนี้เราจะไปติดตามกัน
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดพร้อมกันนะครับ
รายงานสดมาจากกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ

ถือว่าเป็นครั้งแรกเพราะว่าเป็นภาพในการปฐมพยาบาลนายธวัชชัย
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่มีการผูกคอเสียชีวิต
แต่สิ่งที่มีปัญหานั่นก็คือระบบเซิร์ฟเวอร์บันทึกภาพนั่นเองค่ะ

พันตำรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ

กรณีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
ซึ่งผูกคอเสียชีวิตภายในห้องควบคุมตัวของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
กล้องวงจรปิดทั้งอาคารยังสามารถใช้กันได้
แต่ระบบเซิร์ฟเวอร์บันทึกภาพมีปัญหา
ไม่สามารถบันทึกภาพได้ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา

ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคมนี้
โดยกล้องที่สามารถบันทึกภาพวินาทีชีวิตได้นั้น
มีเพียงบริเวณหน้าอาคารแล้วก็หน้าลิฟท์ชั้นจีเท่านั้นนะคะ
ส่วนอาคารภายในห้องควบคุมตัวย้ำว่า
ไม่มีกล้องวงจรปิดเพราะว่าเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน
ให้พนักงานสอบสวนตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง

ไม่มีบุคคลภายนอกเข้าหรือออกภายในอาคาร

จะต้องมีการใช้บัตรสแกนเข้าออกเท่านั้นค่ะ
พันธบทเอกภัยสิทธิ์ยังยืนยันด้วยนะคะว่า

กรณีของนายธวัชชัยเป็นเคสแรกนะคะ

และจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
เพื่อทำความจริงให้ปรากฏค่ะ

ไม่ขอเปิดเผยนะคะโดยขอให้เป็นหน้าที่
ของคณะกรรมการกลางของกระทรวงยุติธรรม

น้องชายของนายธวัชชัยได้มีการกล่าว
ในการแถลงข่าวว่าประเด็นต่าง

ได้รับคำตอบที่น่าพอใจแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะเพราะว่าต้องรอให้คณะกรรมการในแต่ละส่วน
ได้มีการออกมาเปิดเผยผลสรุปในการตรวจสอบก่อนค่ะ
โดยนอกจากนี้นะคะทางด้านของนายชัยนรงค์ก็ยังฝากขอบคุณนายธวัชชัยไทยเขียว
รองปลัดกระทรวงยุติธรรมที่เข้ามาช่วยในการเร่งรัดคดีจนมีความคืบหน้าค่ะ ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดที่ ดี เอส ไอ
ได้มีการนำมาแถลงต่อสื่อมวลชนในวันนี้นะคะมีการบันทึกภาพตั้งแต่เวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาสิบหกนาที
ในขณะที่แพทย์จากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะและเจ้าหน้าที่พร้อมรถพยาบาลมาถึงบริเวณด้านหน้าของอาคาร ดี เอส ไอ แล้วก็เดินเข้าลิฟต์ไปค่ะ
โดยการบันทึกภาพทั้งหมดนะคะก็สามารถบันทึกภาพได้จนถึงเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะคะ
ก่อนที่จะนำเอาตัวของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะมีอาการป่วยเนี่ยลงมาจากบริเวณชั้นหกเพื่อที่จะไปที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะค่ะ
ซึ่งภาพทั้งหมดนั้นนะคะก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแต่ภาพนาทีชีวิตของนายธวัชชัยเป็นเพียงภาพถ่ายที่เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ได้มีการบันทึกภาพไว้เท่านั้นค่ะ
คำถามต่างเกี่ยวกับเรื่องของความไม่โปร่งใสเกี่ยวกับเรื่องของข้อขัดใจต่างนายชัยนรงค์บอกว่ามีการสอบถามจนเป็นที่น่าพอใจ
ซึ่งวันนี้อธิบดี ดี เอส ไอ ก็ยังได้มีการนำเอาแผนผังของอาคารนำเอาสัญญาการตรวจสอบการดำเนินการแก้ไขกล้องวงจรปิดให้นายชัยนรงค์ได้ดูด้วยนะคะ
ทำให้ประเด็นต่างๆนั้นมีความน่าพอใจค่ะวิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ค่ะ